ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละค่ะว่าสถานการณ์จากโควิด
แล้วก็นำไปสู่การออกพรกรฉุกเฉินปี สองพันห้า
นำไปสู่เหตุการณ์ฆ่ากันตายได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงที่อำเภอท่าชนะ
จังหวัดสุราชธานีคือมีชาวบ้านเนี่ย
เห็นชาวบ้านกับพระพิสุสงฆ์ออกไปเก็บน้ำพึ่งป่า
ปรากฏว่าช่วงเวลาที่ไปเก็บเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาประกาศเคอร์ฟิลล
คือห้ามออกจากบ้านตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่
ทีนี้ค่ะชาวบ้านก็เลยไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือผู้ใหญ่มานพโกปินเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่เก้า
เนี่ยบอกพฤติกรรมบอกพฤติการชาวบ้านของพระพิสุสงฆ์กลุ่มนี้
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เลยมาพร้อมกับประหลัดอำเภอ
แล้วชุดเคลื่อนที่เร็วของอำเภอท่าชนะกว่าสิบนายค่ะ
ลงพื้นที่มาแบบนี้พอไปถึงค่ะคุณผู้ชม
ไปควบคุมตัวพระและชาวบ้านได้อีกสักประมาณสี่ห้าคน
พร้อมกับอุปกรณ์จับพึ่งอีกจำนวนหนึ่ง

ผู้ใหญ่บ้านที่ลงพื้นที่อ้างบอกว่า
ระหว่างการควบคุมตัวนั้น

ชักปืนพกออกมา จากตัว
ส่วนนายชูรัฐก็คว้ามีดออกมาเพื่อจะทำร้ายตัวเอง
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยชักปืนลูกซองยิงใส่ทั้งคู่

ฟังขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อค่ะ
ส่วนชาวบ้านคนอื่นก็วิ่งหนีได้ทัน

พระมรณะไปหนึ่งรูปคารวาสตายไปหนึ่งคนนะคะ
สองศพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
นายวิรัติขวัญใจพี่ชายของพระชนลทาน
เราก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยสอบถาม
บอกว่าพระโชลทานที่มรณภาพ
จริงแล้วนะเป็นพระนักพัฒนา
ชอบช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอด
ไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะว่า
พระชนลทานมีปืน

ก็เคยนะเคยมีคนมาขู่ยิงข่มขู่พระ
เพื่อไล่หลวงพี่ออกนอกพื้นที่
แต่ด้วยความเป็นห่วงงานที่ทำร่วมมากับชาวบ้านในพื้นที่
หลายเรื่องยังค้างคาหลายเรื่องยังคงค้างอยู่
ก็เลยไม่สนใจคำขู่อยู่ในพื้นที่ต่อ
แล้วก็ปฏิบัติมาโดยตลอดเนี่ยค่ะ
นี่คือภาพเป็นสิ่งยืนยันนะคะว่า
หลวงพี่ชนลทานเป็นนักเป็นพระนักพัฒนาจริงค่ะ
พี่ชายของพระที่มรณภาพบอกว่า
ไม่เคยคิดเลยนะว่าเหตุการณ์แบบนี้
จะมาเกิดขึ้นกับหลวงพี่ชนลทาน
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยค่ะ
มาอยู่ฝ่ายบ้านจ้ะ โอ้ฝ่ายบ้านนู้นไปก็ไปจมพันเขาจะไม่เอาแกว่าแกกำลังพัฒนาที่นี่อยู่พัฒนาให้มันเจริญสงสารชาวบ้านวะชาวบ้านที่รักที่รักนี่เขาก็คิดว่าน่าจะว่ามา
แต่ถ้าว่าเขาว่าเหลืองพึ่งเหลืองพึ่งผมว่า
ถ้าเป็นเรื่องพึ่งไม่ได้ถึงกับยิง
อย่างนี้ก็คือผิวที่เขาไม่ถึงกับประหาร
แต่ว่านี่มายิงเที่ยงว่าเจ้าหญิงเนี้ยเที่ยงกันก่อน
ซึ่งเผื่อนแกว่าตายอีกผู้ตายอีกคนไงแต่ว่าหนังขวางอยู่แล้วก็ยิงคนเรื่องแล้วก็ยิงนี่เคลียร์กันเลย เออหมายความว่า ปิดปากเสียเลยยิงพระแล้ว ซึ่งพระนักพัฒนาแล้ว พัฒนาถ้าว่าไปรือไปเมื่อ เมื่อไม่กี่วันนี้
พี่ชายของพระก็ตั้งข้อสังเกตได้อย่างน่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ว่าประกาศเคอร์ฟิลล์แล้วไปเจอกันในยามที่ห้ามออกจากบ้านแบบนั้น

เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ค่ะลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ยืนยันว่าปมเหตุจากการสังหารเนี่ย
ที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรแต่ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ประเด็นที่สองอยู่ตรงนี้ค่ะไปพบว่ามีปืนเนี่ย
อยู่ห่างจากตัวพระชนลทานเนี่ยปืนกระบอกเนี้ย
อยู่ห่างจากพระชลทานซึ่งมรณภาพเนี่ย
สักประมาณสิบเมตร ไปตรวจสอบปืน
อันนี้ปรากฏว่ายังไม่ได้มีการขึ้นลำกล้อง
แปลว่ายังไม่พร้อมที่จะใช้งานเพราะฉะนั้นการที่ผู้ใหญ่บ้านอ้างว่า
เป็นการยิงเพื่อป้องกันตัวอาจจะฟังไม่ขึ้นหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าคดีนี้นำขึ้นไปสู่ศาล
เพราะก่อนหน้านี้มันก็มีกรณีคำพิพากษานะ
คือจะบอกว่าเป็นการป้องกันตัวน่าจะยาก
นึกออกไหมเพราะว่าปืนเขายังไม่ได้ขึ้นลำกล้องเลยอะค่ะ
ทีนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
โดยเรื่องของรายละเอียดทางคดีเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมต่างเพิ่มเติม
เบื้องต้นมีการแจ้งข้อหาหนึ่งคน
แล้วก็อยู่ระหว่างการขยายผลเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
อันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างนะครับคุณผู้ชม
บางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่รู้สิคือถ้าเกิดฝ่าฝืนเนี่ย